สำหรับสถานการณ์โควิดในบ้านเรานะครับ
ก็สบควันนี้ก็แถลงไปนะฮะ
ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ

ผู้ติดเชื้อรายใหม่ในบ้านเราสองร้อยแปดสิบเจ็ดรายนะครับ
โดยแบ่งออกเป็นผู้ป่วยรายใหม่จากระบบเฝ้าระวัง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ราย
ค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย
แล้วก็ที่มีเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
นี่คือยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตไม่มีเพิ่มนะครับ
แล้วก็จังหวัดนะฮะจังหวัดต่างที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น
อย่างสมุทรสาครคุณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ราย
อันนี้เป็นตัวเลขที่เมื่อวานี้ทางจังหวัดก็ได้มีการรายงานออกมาเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ในส่วนของเช้าวันนี้เองนะครับ
ทางสบคที่มีการชี้แจงโดยโฆษกสบค.
ก็มีการแยกจังหวัดให้เห็นชัดนะฮะว่า สิบ อันดับแรก
ของจังหวัดต่างที่มีผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องนะครับ
ก็คือ หนึ่ง สมุทรสาคร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ราย
เป็นการตรวจเชิงรุกพบเป็นต่างด้าว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รายและคนไทย สี่ รายนะครับ
ส่วนชนบุรีสิบเก้าราย
ก็ตามที่ทางจังหวัดชมบุรีได้มีการแถลงเมื่อวานตอนเย็นนะครับ
รายก็ยังมีผู้ติดเชื้อจากโรงเบียร์ที่ศรีราชาอยู่ด้วย

แล้วก็ระยองมีติดเชื้อเพิ่มอีกเก้าราย
กรุงเทพมหานครคุณมีติดเชื้อเพิ่มอีกสามสิบสองราย
มุดปราการมีติดเชื้อเพิ่มอีกเก้าราย
อกนั้นก็มีจันทบุรีนนทบุรีนครปฐมอ่างทองปฐุมธานี
ทั้งหมดนี้คือ สิบ จังหวัดที่ยังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มเป็นอันดับแรกๆนะครับ
แล้วก็มีผู้ป่วยแล้วทั้งหมด ห้าสิบเก้า จังหวัด
เป็นพื้นที่สีแดงที่มีผู้ป่วยมากกว่า ห้าสิบ รายใน สิบ จังหวัด
พื้นที่สีส้มผู้ป่วย สิบเอ็ดถึงห้าสิบ รายอีก สิบสอง จังหวัด
นี่คือข้อมูลโดยละเอียดของการแถลงของโฆษกสบควันนี้ไปแถลงที่ไหนนะคุณนะ
ไปที่อุบลใช่ไหม ใช่ค่ะไปเยี่ยมโรงพยาบาลสนาม
ก็เลยเห็นฉากหลังที่แปลกตาไปนะครับ
คุณผู้ชมฮะเราไปตรวจสอบตามจังหวัดต่าง
ที่เชียงใหม่นะครับก็มีปรากฏว่าพบผู้ติดเชื้ออีกสามรายนะครับ
เป็นรายที่ หกสิบห้า หกสิบหก และ หกสิบเจ็ด ของจังหวัด
ทางจังหวัดก็มีการแก้ต่างข้อมูลตรงนี้ไว้นะครับ
ไล่เรียงกันก่อนสำหรับผู้ติดเชื้อรายที่หกสิบห้านะครับของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ก็เป็นผู้หญิงนะอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบเก้า ปี
คือเชียงใหม่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามีสองสารบันเทิง

ใช่นะครับก็ผู้หญิงรายนี้นะครับ
นั่งโต๊ะติดกับผู้ป่วยนะครับ
ติดเชื้อจากการพูดคุยกับพนักงานที่ติดเชื้อเพราะว่าทำงานร่วมกันนะครับ
แล้วก็ผู้ติดเชื้ออีกรายหนึ่งเป็นนักศึกษาหญิงอายุ สิบแปด ปี
มีอาการป่วยไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกถ่ายเหลว
เมื่อวันที่สองมกราคมไม่มีประวัติเสี่ยงสัมผัส
แล้วก็ไม่ได้ตรวจเชื้อนะครับเพราะว่าไม่มีอาการนะครับ
จนถึงวันที่แปดคือเริ่มมีอาการ
จึงไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลพบติดเชื้อโควิด สิบเก้า
สำหรับรายนี้นะที่เป็นนักศึกษาวัยสิบแปดเนี่ย
คือทางทีมสอบสวนต้องค้นหาต้นต่อการติดเชื้อ
เพราะว่านักศึกษารายนี้ไม่ได้อยู่ในกลุ่มของสถานบันเทิงใด
แต่แค่ไปร่วมงานเลี้ยงรวมญาติเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
อยู่กับญาติญาติทีนี้ต้องอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคให้ชัดเจน
ว่ามีญาติไปติดเชื้อมาจากไหนนะครับ
ส่วนกรณีที่มีข่าวออกไปนะฮะว่ามีเด็กสองขวบในเชียงใหม่เนี่ย
ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับทางจังหวัดยืนยันนะครับ
บอกว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงคือตอนนี้มีเด็กสองขวบ
ที่เข้ารับการรักษาจริงนะฮะแล้วก็กำลังตรวจหาเชื้ออยู่นะครับ
เป็นลูกของผู้ติดเชื้อรายที่ห้าสิบเอ็ดซึ่งเป็นพนักงานเสิร์ฟของร้านวอร์มอัพ
ทีนี้ตรวจเชื้อครั้งที่หนึ่งไปแล้วไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้า
กำลังตรวจครั้งที่สองรอผลตรวจออกมาวันนี้นะครับ
ส่วนข่าวที่ลือกันไปก็ยังถือว่าเป็นข้อมูลเท็จอยู่นะฮะ
ไปตรวจสอบที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากพื้นที่ตรงนี้
พื้นที่ชายแดนคุณก็ต้องเฝ้าระวังการลักลอบเข้าเมือง
ของแรงงานต่างด้าวแรงงานต่างชาติ
ที่สำคัญอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนไทยที่ไปเล่นการพนัน
หรือไปทำงานที่เมียนมาแล้วก็ต้องกลับเข้ามาในบ้านเรา
ปรากฏว่าล็อตนี้กลับเข้ามา ยี่สิบเอ็ด ราย
ติดโควิดหมดยกล็อตนะคะคุณผู้ชม
ข่าวนี้คือทำให้คนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดตาก

แต่นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
เมื่อวานตอนสายเจ้าหน้าที่นำรถทหารไปรับตัวคนไทย
ที่มีการลักลอบข้ามแม่น้ำเมยจากบ่อนคาซิโน

ทีนี้ก็ต้องนำตัวทั้ง ยี่สิบเอ็ด รายเนี่ยเข้ารักษาที่โรงพยาบาลแม่สอดนะคะ ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าใครที่เริ่มป่วยแสดงอาการเนี่ยนะ
ทางการเมียนมาเนี่ยเขาจะส่งกลับฝั่งไทยทันที
ตอนนี้เท่าที่เช็คยอดดูส่งกลับมาแล้วเจ็ดสิบห้าคน
ในเจ็ดสิบห้าเนี่ยติดเชื้อห้าสิบสองรายนะคะ
ว่า เจ็ดสิบห้า คนที่กลับมาก็รวมแล้วนะทั้ง สาม ชุด
คือทางจังหวัดเนี่ยตอนแรกก็ถูกโจมตีเหมือนกันนะ

ให้คนที่ลักลอบเข้าจังหวัดนะฮะเดินทางมาจากเมียนมาร์เนี่ย
เข้ามาและเป็นภาระของแพทย์
แต่ทีนี้ทางจังหวัดก็ชี้แจงบอกว่าอันนี้มันเป็นหน้าที่เหมือนกัน
เราต้องดูแลคนไทยแล้วก็ดูแลคนป่วยนะครับ
ก็ต้องรับเขากลับเข้ามาเข้าสู่ขั้นตอนของการรักษา

ถ้าเขาผิดกฎหมายอย่างไรก็ต้องเอาผิดต่อนะ
ถูกต้องเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วย

กรณีที่เดี๋ยวแม่ทัพภาคที่สามเนี่ยจะลงพื้นที่บ่ายนี้ด้วยนะคะ
ใช่นะครับส่วนพื้นที่ชนบุรีนะฮะ
พื้นที่ชนบุรีนะครับก็เป็นรายงานว่ายังมีผู้ติดเชื้อ
เพิ่มขึ้นอีกสิบเก้ารายแล้วก็หนึ่งในจุดติดเชื้อก็คือสารบันเทิงไงคุณ
โรงเบียร์ป่าแดงหรือว่าโรงเบียร์ศรีราชานะครับ
ซึ่งระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมก็พบมีผู้ติดเชื้อ
จากพื้นที่ของโรงเบียร์ศรีราชาเพิ่มมากขึ้นเรื่อย
แล้วก็มีกำลังพลของเรือหลวงจักรีนริเบศสิบเอ็ดนาย
เข้าไปใช้บริการที่โรงเบียร์ป่าแดงนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็ตรวจพบเชื้อโควิดสองนายยศจ่าเอก
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือพลทหารนะครับ
ทำให้ตอนนี้ต้องส่งตัวกำลังพลประจำเรือทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสาม นาย
เข้าพื้นที่กักกันที่อาคารรับรองสัตหีบ สองร้อยสิบสี่ นาย
และกักตัวในเรืออีกห้าสิบเก้านาย
พร้อมกับพ่นยาฆ่าเชื้อทุกพื้นที่ของเรือด้วยนะฮะ
อันนี้เป็นของชนบุรีเขานะครับ
ชลบุรีก็เป็นหนึ่งในสิบจังหวัดที่ยังมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เพิ่มขึ้นไปเรื่อยจากการรายงานของสบควันนี้นะครับ

สมุทรสาครเนี่ยตัวเลขมันก็ออกมาว่าวันนี้นะครับ
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในพื้นที่เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก รายนะครับ
จากการค้นหาเชิงรุก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าราย
และการตรวจในโรงพยาบาล ห้าสิบเอ็ด ราย
รวมแล้วผู้ติดเชื้อสะสมในพื้นที่ของสมุทรสาคร
คือ สามพันห้าร้อยสิบเจ็ด ราย
รักษาหายแล้ว สี่ร้อยสิบเก้า รายนะครับ
ทีนี้พอมีคนป่วยก็ต้องเอามารักษาใช่ไหม

คนที่อาการป่วยน้อยหน่อยก็กักตัวอยู่ใน โรงพยาบาลสนาม
คนหายแล้วก็ต้องปล่อยตัวเขาไปคุณ

ให้กลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้นะครับ
ซึ่งมีแรงงานต่างด้าวที่ถูกกักตัวอยู่ในศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งที่หนึ่ง
แล้วก็เฝ้าระวังจนครบสิบสี่วัน
ตรวจซ้ำไม่พบเชื้อแล้วเพิ่มอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ ราย
ทีนี้เจ้าหน้าที่ทำหนังสือรับรองให้เลยนะ
แล้วก็นำตัวขึ้นรถไปส่งกลับคืนหาครอบครัวที่ตลาดกลางกุ้ง
รวมสองวันแล้วนะฮะมีการส่งตัวผู้ที่ทั้งหายป่วยแล้วก็ผู้ที่ถูกกักตัวแล้วไม่พบเชื้อแล้วนะครับ

พอกลับไปเจอเพื่อนเจอฝูงเจอญาติญาติก็ดีใจกันยกใหญ่นะ
ใช่ค่ะคือมันช่วยได้เรื่องเกี่ยวกับสภาพจิตใจด้วยค่ะ
ใช่นะครับและในวันนี้เองนะครับจะมีการส่งกลับเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยยี่สิบห้ารายนะครับ
ทีนี้ถามว่ายังเหลือที่ต้องกักตัวดูอาการไปจนถึงสิบสี่มกราคมอีกเท่าไหร่
ก็อีก หกสิบเก้า รายนะครับจะถือว่าเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้ว
จากนั้นจะมีการพักศูนย์ตรงนี้เป็นการชั่วคราว
เพื่อฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดต่อไปนะครับ
ส่วนโรงพยาบาลโพธาบรามจังหวัดราชบุรีนะครับ
ได้ร่วมส่งบุคลากรชุดปฏิบัติงานโรงพยาบาลสนาม สิบเอ็ด คน
ให้ไปปฏิบัติงานดูแลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่โรงพยาบาลสนามวัดโกรกกรากจังหวัดสมุทรสาคร
ก็เป็นการส่งบุคลากรข้ามจังหวัดเลยนะ
ทีนี้เพื่อนพ้องน้องพี่ของบุคลากรที่จะไปทำงาน
เขาเรียกไปทำงานโหหน้าด่านเหรอ
หรือว่าไปทำงานในพื้นที่เสี่ยงก็มาให้กำลังใจนะครับ

ขอให้ทุกคนไปดูแลผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าทำหน้าที่
แล้วก็ขอให้ทุกคนดูแลความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะครับ
เขาไปปฏิบัติหน้าที่ที่สมุทรสาครเนี่ย
ก็คือตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด มกราคมนะครับ